คือเมื่อวานนี้ในแฟนเพจของเราก็มีคนเข้ามาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นเรื่องถึงวิธีการดับร้อน
เมื่อวานนี้เราพูดถึงวิธีการคลายร้อนดับร้อนกันไปแล้ว
วันนี้ก็เลยอยากจะมาแนะนำอีกหนึ่งวิธี
ใครอยากจะไปใช้ตามเราก็ไม่สงวนสิทธิ์นะคะ
เพราะว่าเห็นแบบนี้แล้วแม่มันดับร้อนได้จริงเลยจ้า

ดูดูที่บอกว่าหายร้อนเนี่ย

โอ้โหแหมะลงไปอย่างนี้เลย
ลงไปเจ้าตัวนี้ชื่อว่าเจ้าบัดดี้ค่ะ
เป็นน้องหมาที่ขี้ร้อนมากจริง
ของคุณสุวรรณาภูพันนา
ขี้ร้อนขนาดที่ว่าเนี่ยต้องเอาคางเกยน้ำแข็งแบบนี้เอาไว้ทุกวันเลยนะคะ
เจ้าของต้องซื้อน้ำแข็งคุณ
ให้เจ้าบัดดี้เนี่ยคลายร้อน
เขาบอกว่าใช้น้ำแข็งวันหนึ่งประมาณสองกระสอบ
ตกเป็นเงินก็เกือบ๑๐๐บาทต่อวัน
บัดดี้ขี้ร้อนอะไรขนาดนั้นลูก
เจ้าของเขาก็บอกว่ายอมได้ก็รักมันนะเนาะ
ใช่ค่ะซึ่งเจ้าของก็เล่าว่าแต่ก่อนเนี่ยนะเจ้าบัดดี้ชอบกินน้ำแข็งเฉยนะ
ตักวางเอาไว้ให้ทุกวันเลย
แต่ไปมาเนี่ยหลังจากเคี้ยวกินปกติแล้ว
กลายเป็นเอาคางเนี่ยไปเกยเลยในถังน้ำแข็งแบบนี้ ค่ะ แล้วพอน้ำแข็งละลายหมดปั๊บ ก็จะส่งเสียงร้อง ตลอดเลย อ๋ อครับ แบบนี้เลยเหรอ ทำเหมือนเนาะ อ้อนหาน้ำแข็งใช่อยากได้น้ำแข็งพอ
ก็ติดน้ำแข็งแต่ว่าไม่ถึงขนาดว่าเอาคังไปเกย
เพราะว่าขอแค่เห็นน้ำแข็งอยู่ข้างก็สบายใจแล้วบัดดี้บอก
คือช่วงนี้มันหน้าร้อนใช่ไหมบัดดี้ก็เลยบอกว่ากินอย่างเดียวไม่พอ

เขาจะร้อนตัวใหญ่หมาฝรั่งด้วยใช่ขี้ร้อนนะคะ
อันนี้น่ะ อันนี้น่ารักจังเลยน่าจะเป็นญาติ
เป็นญาติกันกำลังเด็กอยู่เลย
เดี๋ยวโตขึ้นอาจจะมุดอยู่ในถังน้ำแข็งแบบนี้นะคะ
แล้วที่สำคัญคือเจ้าของเขารักเขาดูแลเป็นอย่างดี
มันก็ไม่ได้แบบว่าเป็นภาระอะไรเอาจริงถ้าคนเขารักคนเขาต้องการเลี้ยงแบบนี้
ก็เป็นวิธีการโอ๊ย
ไงลื่นหรืออะไรตรงนี้
ฟินจุงเบย ฟินฟินลื่นหรืออะไรก็ไม่รู้แต่ว่าขอให้มีน้ำแข็งอยู่สักหน่อย
ก็คลายร้อนได้แล้ว อย่างที่บอกใช่ใครอยากจะใช้วิธีนี้คลายร้อนแบบบัดดี้ เครื่องบินเลยนะ
ก็ไม่สงวนลิขสิทธิ์นะคะคุณชนะลองไหมเดี๋ยวเอาน้ำแข็งมาวาง

อะไรนะ ไม่ใช่หนังเรื่องจันดารา แบบถูน้ำเอาน้ำแข็ง
ก็ถูน้ำแข็งเฉยนี่ จัน
คือเคยโดนถูนะแต่ไม่ได้ถูหลังถูหน้าเต็มละเลงเต็มหน้าไปหมดเลย
หน้าชาเลยที่เขาถูนี่น้ำแข็งหรือว่าผ้าคิริ้ว